ไปดูกีฬาโลดผลที่ต้องบอกว่าอาจจะทำให้หลายคนเนี่ย
เรียกว่าอะไรนะเครื่องในปั่นป่วนดูแล้วหวาดเสียวได้
หลายคนมองว่ากีฬาผ่านผลอะไรที่มันอันตรายเนี่ย
ส่วนใหญ่คนที่เขาเชี่ยวชาญมักจะทำกัน
แต่นี่เป็นผู้หญิงชาวโปแลนด์มือสมัครเล่นนะคะ
เดินบนเชือกเส้นเดียวข้ามหุบเขา

แต่ขำน้องมินนะเครื่องในปันปวนแล้ว
มันมีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนเวลาเล่นรถไฟ
มันเป็นรู้สึกแบบนั้นจริงใช่
นี่คือผู้หญิงชาวโปแลนด์อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ

ไต่เชือกมือสมัครเล่นพยายามทรงตัวบนเชือกเส้นเดียว

ความกว้างระหว่างหุบเขาเนี่ยแปดสิบห้าเมตรค่ะ
เธอไปไต่อยู่ที่เลโอนิดิโอของกรีซนะ

นี่ จังหวะนี้ให้ดู
เธอเสียการทรงตัวคุณผู้ชม

ร่วงลงมาแต่ว่าเธอคว้าเชือกไว้ได้ทัน
เธอก็ใช้วิธีการไต่เชือกนี่แหละค่ะ

ข้ามกลับไปทีนี้เห็นวงกลมสีแดงข้างล่างไหมคะ
มีผู้ชายอีกคนนึงเขาปีนหน้าผาอยู่ฝั่งนั้น

ผู้ชายคนนี้เป็นหนึ่งในทีมงานที่คอยดูแล
เรื่องเชือกนิรภัยให้กับเธอนี่แหละค่ะ

การเดินบนเชือกเส้นเดียวข้ามเหวเนี่ยน่ากลัวมากนะ

เชือกทั้งเส้นก็สั่นตลอดเลย
แต่เธอติดใจถึงจะน่ากลัว

ใส่ชุดคอสตูมเสือดาวเดินบนเชือกอีก
เป็นครั้งที่สองคือนี่ครั้งแรก

ผ่านไปสักพักหนึ่งเอาใหม่คราวนี้มาเป็นแม่เสือดาวสีขาว

แค่ยืนได้ก็เก่งมากแล้วล่ะเอาจริง

แต่งเป็นเสือแล้วอาจจะมีความมั่นใจมากขึ้น
รู้สึกว่ารู้สึกว่ามีทักษะมากขึ้น

แต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยเธอก็ข้ามไปสำเร็จนะคะแต่

คนที่ไปดูแลความเซฟตี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน